ผมได้คุยวันนี้ได้มีโอกาสพูดคุยกันนะฮะ
ก็ในรายการ ผมก็ถามหลายๆข้อมูลนะนะหลายๆสาเหตุอะไรอย่างเงี้ย
คือทางฝั่งทนายเองเนี่ยคือผมเรียกเขาทนายพัฒน์ อืม
ก็ถามเขาเขาก็บอกว่าเขาก็แบบเขาก็ยังมั่นใจว่าเขาจะสู้ได้
ตอนเนี้ย ใช่คือ เรื่องเนี้ย
คือตัวตัวของทนายเองเนี่ยก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นทนายให้กับแอมเนี่ยแค่คดีเดียวคือคดีของก้อย
แต่ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเป็นในทุกคดี

ตอนนี้เป็นในทุกคดีที่มีการกล่าวหา

ตอนนี้สิบห้านะฮะ
คือเขาบอกเขาเป็นทุกคดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการต่อสู้กันไป
ผมก็ถามบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแอมแอมเนี่ยเขาได้บอกคุณบ้างหรือยัง

ทางฝั่งทนายก็บอกว่าก็ยังไม่ได้พูดอะไรคือณวันนี้ก็ยังไม่ได้เจออะไรกัน

ซึ่งจริงแล้วผมก็ถามบอกว่าการที่จะมีการต่อสู้ทางคดีเนี่ยที่มันชัดเจนเนี่ย
ลูกความเองเนี่ยจำเป็นต้องพูดความจริงทุกอย่างให้กับทนายความฟัง
เพื่อหาทางออกเอาละส่วนหนึ่งเพื่อความเป็นธรรมเราเข้าใจทนายความคนนี้นะ
เพราะอะไรเพราะว่าทนายความเขาเป็นอาชีพ

ทนายความเนี่ยเป็นอาชีพคือคนที่จะทำผิดมีค้ายาเสพติดฆ่าอะไรกันเขาก็มีสิทธิ์ที่จะจ้างทนาย
ทนายก็มีสิทธิ์ที่จะรับทำ ถูกไหมฮะทีเนี้ยมันก็อาจจะอยู่ที่ทนายแต่ละบุคคลแล้วกันว่า
บางทีคดียาเสพติดเขาก็ไม่ยุ่งเขาก็จะไม่ทำคดีฆาตกรรมบางทีรู้สึกว่าเออเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันมีการแบบเขาก็จะไม่ทำ
มันแล้วแต่บริบทแตกต่างกันไปอยู่ที่ตัวทนายความเองด้วย
แต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นทนายความอาชีพ ถ้ารับทำในคดีไหนเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร
เพราะมันคืออาชีพแต่เรื่องของแบบการแสดงออกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแยกอีกเรื่องหนึ่งไว้เหมือนกัน ถูกไหม
ก็คือการที่โฟนอินเข้ามาแล้วมีญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยเขานั่งอยู่แล้วเขาเสียใจกันอยู่

อะไรอย่างเงี้ยนะหรือแม้กระทั่งวันนี้ที่มีโอกาสพูดคุยกันบอกอ้าวเรื่องเนี้ย
ทนายความอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาที่ญาติผู้สูญเสียที่เขานั่งอยู่เขาบอกว่า
ก็เหมือนกับมันก็เสียเสียนานแล้วเนอะ

คือเขาก็คนตายก็ตายไปนานแล้วอะเนอะ
ก็คงต้องทำใจแล้วก็ต่อสู้กันไปตามกระบวนการอะไรประมาณลักษณะแบบนั้น

ไอ้ตรงเนี้ย คือ
ในมุมของอาชีพทนายความเราก็ต้องเข้าใจ
ว่าทนายความก็มีสิทธิ์ที่เขาจะว่าความตามคดีต่างๆนานา
ทนายความคนเดียวกันป่ะเนี่ย

วันนี้ผมเพิ่งแสดงสิทธิ์แทนเข้าไปนะ
ทีมงานก็เอาภาพมาผมก็คิดเอ๊ะมันไม่ตรงปก

ก็อย่างที่บอกไปว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีสิทธิ์
คืออย่างวันนี้เขาพูดมากับพี่คำนึง

แต่ในบริบทของการตอบคำถามกับสื่อ

มันก็มันก็อยู่ที่ตัวบุคคล

จริงๆถ้าเขาทำผิดก็ไม่จำเป็นต้อง

ต้องว่าความให้กับเรื่องราวของยาเสพติด

หรือบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็เขา

ซึ่งอาจจะไปกระทำความผิดโดยการแบบ

มันแล้วแต่บริบทว่าทนายความเนี่ยจะ
จะไปตรงมุมไหนจุดไหนแบบไหนอะไรอย่างนี้
ถ้าแอมยอมรับสารภาพในวันนี้

เขาบอกเขาก็ยังจะสู้ต่อไปแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็พูดลักษณะว่า
พอไปอยู่ต่อหน้าศาลแล้วเนี่ยอยู่ต่อหน้าบันลัง
ก็ให้เขาสารภาพไปตามข้อเท็จจริงว่า
ถ้าศาลถามว่าคุณทำจริงไหมก็ตอบไปเลยว่าทำจริง

คือไอ้ตรงนี้อาจจะไม่ได้เป็นการใช้คำว่าต่อสู้แล้ว
แต่ลูกความเขาก็จำเลยก็ต้องมีต้องมีทนาย อืม
จำเลยก็ต้องมีทนายเขาก็ยินดีที่จะเป็นทนายให้
แต่เวลาไปอยู่บนชั้นศาลเขาก็ต้องแนะนำบอกว่า
ถ้ามันทำจริงก็คุณก็ต้องพูดต่อสารไปว่า
คุณทำจริง อะไรแบบเนี้ย อืมเข้าใจ
คือมันก็เป็นวิถีของทนายความแหละเข้าใจได้
แต่แต่ไอ้สิ่งที่สังคมไม่เข้าใจคือลักษณะของการตอบคำถาม
แม้กระทั่งว่ามันจะมีภาพหนึ่งที่แอมเนี่ย
หลังจากที่ไป เห็นว่านายแด้เนี่ยเสียชีวิตแล้ว

คือไม่ได้นั่งรถไปกับนายแด้เพื่อไปส่งศพนายแด้ที่ราชบุรี
แต่ตัวเองเนี่ยกลับไป ปาร์ตี้วันเกิด ปาร์ตี้

ปรากฏทนายความพัฒน์บอกว่า ไม่นะที่เขาไปนั่นน่ะ
จริงแล้วมันเป็นเพราะว่าคือในแด้เนี่ยเขาตั้งใจ
จะจัดงานวันเกิดให้ แล้วปรากฏว่า เอ้า
ทางฝั่งของแอมอะเขาก็เลยแบบเหมือนแบบต้องการแบบ
เจตนารมณ์สุดท้ายของแด้ก็เลยไปให้
แล้วแอมไปไม่ได้สนุกแอมร้องไห้ อืม อันนี้คือแอมเขา ร้องไห้
น้ำตาคลออยู่ที่ อาบ แก้ม ทนายไม่ได้ไป ทนายดูในคลิป เนี่ยคลิปเนี้ย ทนายไปด้วยเหรอเธอ ดูคลิปโอ้
คือผมอะเอาจริงนะพอทนายพัฒน์พูดเนี่ย
ผมก็อยากจะรู้ว่ามันจริงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย ที่ซูมดู
ผมอะ ก็เลยไปเอาคลิปต้นไอ้ต้นเรื่องที่ไม่ได้มีการเบลอเนี่ยมาดู
ไอ้น้ำเรามีไหม อืมไม่มีน้ำบอกไม่มีค่ะ
นะว่าเราไม่มีเรามีแต่ แล้วยังไงอะพี่ดูแล้วยังไงอะ
เปิดให้ดูเอาดูกันเองอะเนี่ยลองไหม ดูดูกันเองดูกันเองดูกันเอง
อ๋อหมายถึงให้เราดูกันเอง ร้องไหมอะ นี่ร้องไหม
น้ำตาคลอไหมใช่ไหม อ่าน้ำตาน้ำตา นี่คนเพิ่งตายไม่กี่ชั่วโมงอะเนาะ
นี่ อ่าดูซิมีไหม นี่ต้องแบบต้องเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะดูเลยอะ
พี่มดถึงขนาดก็ต้องซูมดูนะคะ มีไหมอะร้องไหม แต่แกก็ไม่ได้ร้อง

อันนี้คือแบบไม่เบลอนะ เธอแต่นางก็ไม่ได้สดใสอะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
ไฟมันยังไม่เปิดไงมดดำมันยังอยู่ในความมืดมันยัง เปิดแล้วเปิดแล้ว อ่า เปิดไฟ
อะลองไหม ไม่ร้อง ก็ไม่ร้อง ก็ถามว่าถามว่าสดชื่นไหมก็อันนี้ก่อน
ไม่รู้ เราก็ดูไม่ อืมนางก็ไม่ได้ แบบว่า ไม่ได้ถึงกับเศร้า เออก็ไม่ได้ถึง แล้วก็ไม่ถึงไม่ได้ถึงกับเอ๊ะไม่ถึงอย่างนี้
แต่ก็ก็มีอารมณ์ก็ได้อะแต่ว่าคือก็คือน้ำตาก็ไม่ได้ไหล ไม่มี
ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่รู้ว่าแบบเหมือนกังวลอะไรอย่างเงี้ยเราคิดเอง
หรือเอาจะเห็นข่าวแล้วก็ได้นะ อ่าแต่คนเพิ่งตายไม่กี่ชั่วโมงถูกต้องไหมล่ะ
ศพกำลังขนไปอะ ก็เขาบอกแล้วไงเขาไปงานวันเกิดตามเจตนารมณ์ของนายแด้
ตั้งใจจะจัดวันเกิดให้ก็เลยต้องไป อืมคือ แต่แบบคนละจังหวัดเลยนะ
คนละจังหวัดเลยนะ แต่ถ้าสมมุติศพเราศพศพแฟนเรากำลังไปยังไงมันก็เศร้าหรือป่ะ อืม อืม สดกว่าไทย